ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ยังมีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม ใช่ค่ะ
เมื่อวานทนายเดชาแจ้งเอาไว้บอกว่าวันนี้คุณแม่คุณแตงโมจะไปพบพนักงานสอบสวนในคดี จะไปแจ้งข้อหาเพิ่มแจ้งความเพิ่มกับกลุ่มบุคคลที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำนั้น
ใช่ค่ะ นอกจากนี้คุณแม่ก็จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีคนที่ไปต่อว่าคุณแม่ในโลกออนไลน์ด้วย
คือตกลงแล้วเนี่ยทั้งสองเรื่องจริงๆนะฮะวันนี้นะครับนี่ฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายของคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม วันนี้มากับคุณแม่พนิดานะฮะ มาที่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง คือทนายเดชากับคุณแม่ของคุณแตงโม บอกว่าวันนี้เนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนในคดีของคุณแตงโม
เพื่อมาให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคนบนเรือสปีดโบ๊ท ทนายเดชาบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย ได้เรียกคุณแม่คุณแตงโมมาให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อนำไปประกอบสำนวน หาก ตำรวจจะ มีการแจ้ง ข้อหา ทำลาย พยานหลักฐาก็ถ้าเกิดว่า หลักฐาน นั้นมีผลต่อการ ดำเนินคดีพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิด ก็ต้องแจ้ง แจ้งความเพิ่มเติม นะครับกรณีมีการ น กับบุคคลบนเรือ ซึ่งก็คือ กระติก ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของคุณแตงโม เนื่องจากพนักงานสอบ เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหาคน
พบว่าจากการตรวจสอบอุปกรณ์สื่อสารของทั้งห้าคนบนเรือ ก็คือปอโรเบิร์ตจ๊อปกระติกแล้วก็แซน
พบว่ามีการลบรูปภาพแล้วก็ทำลายข้อมูลอื่นๆอีกหลายรายการออกไป ทำให้การดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดกับบุคคลอื่นๆบนเรือเนี่ยมันจะหายไป
นี่ฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ก็น่าจะเบื้องต้นก็กระติก
เขาก็มีการ ลบภาพนะและอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับนะที่ดูแล้วเนี่ยทำให้พยานหลักฐานซึ่งจะใช้ในการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิด
ของผู้ต้องหาคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขานะ
นะครับเนี่ยมันสูญหายไปนะครับ
ก็สิ่งอื่นๆก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนต้องเอามาให้ดูนะครับนะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ กรณีของการทิ้งขวดไวน์หรือแก้วไวน์เนี่ยมีส่วนในเรื่องนี้ไหมฮะ ก็ก็ต้องดูว่า

นี่นะฮะมันก็
อาจจะโยงไปถึงเรื่องที่กระติกไปรับสารภาพว่าให้การเท็จ
แล้วพยายามจะมีการส่งฟ้องกันก่อนแล้วอายการตีสำนวนกลับใช่ไหม
ว่าเออนี่แสดงว่าเกิดเขาจะแจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยเออมันจะเป็นยังไง
ท่านผู้ชมครับทนายเดชาบอกว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ย
คาดว่าตำรวจจะสามารถสรุปคดีได้ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะฮะ
ภายในสิ้นเดือนนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าได้คุยกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เป็นคดีพิเศษนะฮะเหตุผลก็คือตำรวจสามารถสอบสวน
แล้วก็สั่งฟ้องคดีนี้ได้ตามกรอบระยะเวลา
ซึ่งส่วนตัวของทนายเดชาบอกว่าก็รู้สึกยินดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
จะเข้ามาช่วยแสวงหาข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริงในคดีนี้นะ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยคงจะไม่เอาเข้าเป็นคดีพิเศษ
พนักงานสอบสวน จะนำข้อมูลการสอบปากคำของคุณแม่คุณแตงโมวันนี้
ไปประกอบในสำนวนคดีนะครับหากจะมีการแจ้งข้อหาการทำลายพยานหลักฐาน
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทุกคนบนเรือ
จะถูกดำเนินคดีข้อหาทำลายพยานหลักฐานเหมือนกัน
แต่ณวันนี้เบื้องต้นเนี่ยคือคุณกติกก่อนทนายเดชาบอก
เนื่องจากทั้งหมดถือว่ามีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์
โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ถูกดำเนินคดี ทุกฐานความผิดไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาพรบเดินเรือและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องที่มีบทลงโทษทางอาญาทุกอย่างคุณแม่จะเป็นคนเริ่มต้นหมด นะแต่ว่าการจะแจ้งหรือไม่อยู่ที่พนักงานสอบ
ส่วนคุณแม่คุณตังโมนะครับวันนี้บอกว่าเรื่องรายละเอียดคดีเนี่ย
แม่ก็มาติดตามความคืบหน้าทางคดีนั่นแหละแต่ก็มอบหมายให้ทนายเดชา
เป็นผู้ดำเนินการให้ ตอนนี้แม่ก็ถือว่าก็ดีใจ
คดีของลูกสาวมีความคืบหน้าและยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
วันนี้นักข่าวก็เลยถามคุณแม่ อ่า บอกว่าโอ้โห เห็นสสเต้เนี่ย
เขาคุยกับบังแจ๊กเกี่ยวกับเรื่องผ้าลูกไม้สีขาวของคุณแตงโม
ที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้เนี่ยคุณแม่ว่ายังไงคุณแม่คุณแตงโม
ยืนยันกับนักข่าวนะครับบอกว่าไม่ใช่ผ้าของแตงโมอย่างแน่นอน
เพราะผ้าของแตงโมจะมีขนาดใหญ่แต่ผ้าที่เอามาโชว์เนี่ยมันมีขนาดเล็ก
ก็อยากจะให้สสเต้เนี่ยได้พิจารณาเอาเองว่ามันใช่หรือไม่ใช่
แล้วฝากไปถึงคนที่มาเกี่ยวพันธุ์ในเรื่องคดีของคุณตังโม
ถ้าจะเกี่ยวพันธุ์เฉยเนี่ยแม่บอกสามารถทำได้เลยนะ
แต่ถ้าจะมาแซะ มาใช้คำหยาบต่อว่าแม่ แบบนี้แม่โกรธ
แล้วแม่จะดำเนินคดีด้วยนี่ส่วนเรื่องคนที่มาเกาะกระแสแม่เนี่ย
แม่บอกแม่ไม่ได้ซีเรียส อยากทำก็ทำ อย่างบังแจ๊กเนี่ย
คุณแม่คุณแตงโมบอกกับนักข่าววันนี้เลยนะฮะบอกบังแจ๊กเนี่ย
มองเลยว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่สร้างความสับสนให้กับสังคมนะฮะ
ชอบสร้างความสับสนให้กับสังคม แล้วบังแจ๊กเนี่ยเคยโทรมาหาแม่
คุณแม่คุณตังโมบอกว่าตอนโทรมาหาแม่เนี่ยคุยกันแค่สี่ห้าคำ
ตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ไม่ว่างแม่กำลังแต่งตัวเตรียมไปโรงพัก
คุยแค่นี้เอง หลังจากนั้นปรากฏว่าบังแจ๊กเนี่ย อืม
เอาเสียงของแม่เนี่ยตอนนั้นแอบดูดสงดูดเสียงอัดเสียงเนี่ย
เอาไปทำเป็นคลิปตัดต่อทั้งที่คุยกับแม่แค่สี่คำ
ยังเอาไปสร้างเรื่องได้ นอกจากนี้นะครับคุณแม่คุณแตงโมยังบอกนะครับว่า
ได้คุยกับปอแล้วก็โรเบิร์ตแล้วนะฮะ แต่ได้คุยสั้นโดยเขาก็ได้รับสารภาพ
เหมือนกับที่เคยบอกกับแม่ก่อนหน้านี้แล้วก็แจ้งกับตำรวจไป ทั้งคู่ก็ยังยืนยัน
ว่าจะดูแลจะเยียวยาแม่เหมือนเดิมแต่รายละเอียดยังไม่ได้คุยกัน นักข่าวก็
ถามคุณแม่ว่า ตอนนี้ รู้สึกยังไงกับปอแล้วก็โรเบิร์ต คุณแม่บอกว่า
ยังรู้สึกดีกับทั้งคู่เหมือนเดิม

มีค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม เยียวยาเป็นเป็นเป็นลักษณะเป็นอะไรฮะ ยังไม่ได้คุยรายละเอียดค่ะ ยังไม่ได้ แต่ความรู้สึกคุณแม่ดีต่อโรเบิร์ตและคุณปอใช่ไหม ใช่ใช่

คำว่าเหมือนเดิมเหมือนกับที่เคยบอกแม่ไว้
หรือว่าเหมือนกับที่สารภาพกับตำรวจเนี่ย
ถ้าในส่วนตำรวจต้องไปรอดูสำนวนคดีใช่ไหม
แต่ถ้าเคยที่บอกกับคุณแม่ไว้แล้วเป็นข่าวมา

เขาบอกช่วงนั้นโรเบิร์ตเขาขับเรือ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งเขาก็พยายามช่วยกันวนหาตามหา

คือที่นักข่าวพยายามจะถามคุณแม่
ก็เพราะว่าก็อย่างที่เราตามข่าวกันมาล่ะค่ะ
คุณแม่เป็นคนบอกเองว่าปอจะสารภาพกับแม่

เหมือนกับที่เขาได้บอกกับตำรวจ

ประเด็นวันนี้ที่คุณแม่กับทนายเดชาไปให้

ก็เป็นไปอย่างถูกต้องและดีแล้ว
ส่งสำนวนคืนไปที่ตำรวจ
ยังไม่รับคดีของคุณกติก

มันอาจจะมีข้อหาอื่นเพิ่มเติมเข้ามา

ตกลงแล้วคุณกระติกลบรูป
ลบหลักฐานออกจากโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะที่บอกว่าลบรูปออกไป
ลบรูปออกจากมือถือของคุณกติกเอง
หรือลบรูปออกจากมือถือของคุณแตงโม
ยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้ที่มันชัดเจนนะคะ
แต่ก็ได้ข้อมูลมาแค่ว่าลบรูปออกไปลบหลักฐานออกไป ประมาณนี้อืม